เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าจะบอกว่าโควิดเนี่ยตัวร้ายทีเดียวนะทำลายอาชีพหลายอาชีพเหมือนกันนะ
แต่ละคนเนี่ยโดยเฉพาะพี่ๆน้องๆศิลปินเนี่ยรายได้หายรายได้หดกันเป็นแถวเลยค่ะ
แต่ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็ไม่ท้อนะเขาสู้นะคุณผู้ชมผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าค่ะ
ไลฟ์ขายของกันไป ซึ่งรวมไปถึงเจ้าพ่อแห่งวงการเพลงเพื่อชีวิตด้วย อาจารย์ไข่มาริฮวนน่าค่ะ
ที่โดนเจ้าโควิดนี่แหละเล่นงานอ่วมอรไทยเลยนะไม่ต่างจากเพื่อนพี่น้องในวงการเช่นกันค่ะ
แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยก็ต้องผันตัวเองไปเป็นพ่อค้าด้วย
โดยอาจารย์ไข่ค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐเนี่ยถึงรายได้ที่ต้องสูญเสียไปจากการระบาดของโควิดว่าเป็นหลักล้านเลยนะคุณผู้ชม
แต่เจ้าตัวก็ไม่เครียดนะคะแล้วก็ไม่ท้อด้วยเพราะว่าไม่ใช่ตัวเองคนเดียวในศูนย์รายได้
คนอื่นเนี่ยก็รายได้หดหายเหมือนกัน แต่ว่าช่วงโควิดระบาดเนี่ยทำให้เจ้าพ่อแห่งวงการเพลงเพื่อชีวิตนั้นพลิกวิกฤตเลยพลิกวิกฤตให้มันเป็นโอกาสไปใช้เวลาแต่งเพลงนะคะมากมายเลยแล้วก็ซุ่มซ้อมร้องเพลงนะคะ
เตรียมมามอบความสุขให้กับแฟนเพลงค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงอาจารย์ไข่กันค่ะ โอ้แต่ผมไม่ได้หยุดเลยครับเพราะผมเข้าห้องอัดทำงานกับ ครูพยับคำพันธ์นะครับ ครูของผมแล้วก็พี่เพื่อนน้องทำงานดนตรีทำงานเพลงมาต่อเนื่องทั้งสี่เดือนไม่ได้หยุดเลยครับมีเตรียมที่มอบความสุขแล้วมีอัลบั้มใหม่ ที่เรารอไว้อยู่มากมายเลยครับเราไม่ได้มีเงินเดือนเงินดาว ถ้าคนที่เป็นมีเงินเดือนเขายังพออยู่ได้แล้ว
ควิด สิบเก้า ไปด้วยกันครับ ดิฉันจะเป็นคนที่ติดตามนะไข่ เพราะว่าแกทำของปังทั้งนั้น อยู่ในมือแกเมื่อกี้ เออจากนักร้องก็ผันตัวมาเป็น